ที่เรื่องสายมูเตรูกันบ้างดีกว่าค่ะ
ตัวพ่อตัวแม่วงการมูเตลูต้องยกให้กับคนนี้เลย

ฮายอาภพรแคนดี้รากแก่นและอำพรแหวนเพชร
ไปดูนิดนึงกันแล้วกันนะคะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ

เป็นไงดิฉันบอกเลยว่าอันนี้ตัวพ่อตัวแม่จริงพูดไม่ผิดนะคะ
เมื่อวานนี้ทั้งสี่คนมารวมตัวกันในพิธีบวงสวง
บูชาครูอาจารย์และบวงสวงกำไรเสริมทรัพย์ณตาทิพย์

โดยถือเลิกงามยามดีในวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองห้า

โดยกำไรสายมูนี้เกิดจากความศรัทธาของพี่ยิ่งยงค่ะ
คือที่ตั้งแต่บูชากำไรนี้มานะ
ก็มีเรื่องดีเข้ามาในชีวิตค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยก็เลยอยากจะส่งต่อเรื่องราวดีนี้
ไปให้คนสายมูคนอื่นด้วยเหมือนกัน
ดูกำไรเขามีหลากหลายสีคุณผู้ชมค่ะเออลดเหมือนกัน
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้จัดพิธีกันกลางแจ้งเลย
ช่วงเที่ยงแดดเปรี้ยงพี่แจ๊ค

โอ๊ยไม่นะฉันว่าบรรยากาศมันสบาย
มันเย็นเพราะเป็นงานมงคล

ต้องขอบคุณพี่ชายที่แสนดีอย่างพี่ยิ่งยงนะ
เขาบอกว่าพี่ยิ่งยงเป็นเหมือนสะพานบุญคนสำคัญ
เพราะไม่ว่าจะมีงานบุญที่ไหนนะหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย
พี่ยิ่งยงนะจะต้องมาบอกแล้วก็มาชวนไปทำบุญตลอดเลยค่ะ

ทุกอย่างที่เราจะไปทำเราเราต้องมีความเชื่อก่อน

เราก็พากันทำบุญทำความดีแหละหนู
ด้วยด้วยวัยของเราเนาะมันมันต้องเข้าวัดเข้าวาแล้วต้องบอกอย่างนั้น
พี่อยากทำกำไรบอกทำเลยพี่ทำเลย
ก็ได้ผลปรากฏว่าวันนี้ก็ได้เป็นเต็มแล้ว
ถ้าเราศรัทธาเนี่ยเราทำอะไรหนูมันมันก็จะดี
การทำอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดศรัทธาก่อนนะคะทุกคนค่ะ

และพี่แจ๊คก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว

อ้อมอกอ้อมใจนะคะนี่คือกำไรเสริมทรัพย์ณตาทิพย์
คุณผู้ชมความเชื่อของมันอย่างที่บอกไป
พี่ยงการันตีเลยว่าปังแน่นอน

เมื่อวานนี้พี่ยงเพราะเอิญว่าเจอในงานช่วงเย็น

แล้วก็อย่างที่เรือนขวัญบอกไปมันมีสีสัน

มันสวยงามมากนะคะตัวเรือนค่ะ
ความสวยงามว่าไปแต่ว่าความปังไงเราก็อยากได้

รู้สึกว่าสวยขึ้นมาทันทีเลยเชอรี่